ตำรวจค่ะเหนื่อยอีกแล้วเอาอีกแล้วค่ะ
ผู้ต้องหาแอบสะดอกกุญแจมือแล้วก็วิ่งออกจากรถควบคุมตัว
ตำรวจเหนื่อยค่ะวิ่งไล่ตามจับได้หรือเปล่า

ผู้ต้องหารายนี้เป็นชายอายุสิบแปดปีเท่านั้นนะคะ

ยาเสพติดเขาถูกตำรวจสพเขาวงจังหวัดกาลสิน

คือก่อนหน้านี้เขาไปอารวาสทำร้ายทำร้ายข้าวของแล้วก็ทำร้ายตนเอง
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาพบว่าเอาล่ะเสพยามานี่น่ะ
ติดยาเสพติดค่ะก็เลยถูกควบคุมตัวในคดีข้อหายาเสพติด
ทีนี้คุณผู้ชมถามว่าอ้าวมันกลายมาเป็นภาพนี้ได้ยังไง
สักประมาณ สิบเอ็ด โมงเมื่อวานนี้ในขณะที่ตำรวจสภ.เขาวงสองนาย
กำลังควบคุมตัวผู้ต้องหารายนี้
นำตัวไปส่งฟ้องที่ศาลจังหวัดกาลสินไปฝากขังนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ย เขาแวะนำของกลางยาบ้าจำนวน สี่พัน เม็ดในคดีอื่นๆ
ไปส่งให้กับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดกาลสินก่อน
แล้วมีการจอดรถไว้ที่บริเวณหน้าสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกาลสินธุ์
ตำรวจนายหนึ่งนำของกลางยาบ้าสี่พันเมตรไปส่ง
อีกนายหนึ่งก็ยืนเฝ้ารถแต่จู่ผู้ต้องหาค่ะ
นั่งอยู่ด้านหลังรถใส่กุญแจมืออยู่ด้วยนะไม่สิ้นฤทธิ์ค่ะ
สะดอกกุญแจมือได้แล้วก็กระโดดลงมาจากรถ
รีบวิ่งเข้าไปในป่าละเมาะด้านหลังสนามกีฬาจังหวัด
ทีนี้ตำรวจสพเมืองกาลสินและตำรวจสพเขาวงก็ต้องช่วยกันนะคะ

กี่ชีวิตเนี่ยตำรวจกี่นายเนี่ยมาจับผู้ต้องหารายเนี้ย
นี่สุดท้ายจับได้แล้วนะคะ
ก็ยังดีหน่อยนะที่จับได้แล้วก็ไม่ออกไปทำร้ายคนอื่นอีกนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปอารวาสไงทำลายข้าวของสุดท้ายจับได้ค่ะ